คุณผู้ชมค่ะจากการเจาะโดยเฉพาะทางโซนปีกซ้ายแล้ว
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูปีกขวา
ที่ฝั่งถ้ำผาหมีกันบ้างนะคะดอยผาหมี

ฝั่งปีกขวาจะใช้การไปสำรวจช่องปล่องโพง
หลังจากนั้นจะมีการโรยตัวลงไป

เพราะว่าพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

ก็ได้เดินทางไปที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวง
แล้วก็ได้พบกับพระพิสุก็ให้กำลังกำลังให้พรอยู่กับญาติญาติ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะพลตำรวจเอกวิรัชัยก็เข้าไปสักการะ
แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยถึงความคืบหน้า
ในการติดตามเด็กทั้ง สิบสาม คนให้กับญาติเข้าใจ
เป็นการสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจ
ซึ่งทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็บอกว่าการขึ้นไปปฏิบัติภารกิจในวันนี้
จะไปสำรวจพื้นที่ปล่องจุดเดิม
ที่เคยขึ้นไปสำรวจก่อนหน้านี้
แล้วก็เจ้าหน้าที่จะโรยตัวไปในปล่องอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานนี้ไปสำรวจแล้วเจอปล่องที่ลักษณะเหมือนกับลดหลั่นกัน
เป็นชั้นคือเริ่มจากโถงแรกลึกประมาณสี่สิบเมตร
โรยตัวลงไปเนี่ยไปสำรวจปรากฏว่าเจอทางเดินทางลอด
มันเชื่อมได้คุณผู้ชมเชื่อมไปยังโถงที่สอง
ลึกลงไปอีกประมาณห้าสิบเมตร
แล้วมันก็ลอดต่อไปได้โถงที่สามลึกประมาณหกสิบเมตร
ก็คาดว่าน่าจะได้ระดับที่ใกล้เคียงกับจุดที่ทั้ง สิบสาม ชีวิตอยู่
ทีนี้วันนี้ก็เลยตั้งเป้าค่ะว่าจะสำรวจเพิ่มจากโถงที่สาม
แต่ละปล่องจะเป็นโถงที่มันมีซอกมีหลืบค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นจะสำรวจอย่างละเอียดในทุกจุดที่ลงไป
ฟังเสียงรองผบตรนะคะ ตอนนี้เจอมาสองโถงแล้ว สองโถงโถงแรกสี่สิบเมตรจากระดับพื้นดินลงไปโถงที่สอง ห้าสิบเมตรแล้วก็โถงที่สามเนี่ย มันมันมันน่า
เจอโถงนึงโถงเนี่ยเราก็จะสำรวจเลยว่าฟ้าผนังโถงเนี่ยมีช่องไหนบ้าง
ช่องเล็กช่องน้อยดูหมดเพราะต้องการไม่ให้หลุด
พอดูเสร็จแล้วเราเจอมีช่องอยู่ปุ๊บเราก็จะลอดช่องนั้นไป
แล้วก็เข้าไปดูอีกเพราะเราเห็นว่าอากาศมันออก
แสดงว่ามันจะต้องมีที่มาของอากาศก็ตามไป
มันก็ไปเจออีกโถงหนึ่งโถงที่สองอยู่ระดับลึกลงไปอีกครับ
พอเจอโถงที่สองเสร็จเราก็วนรอบโถงอีกผนังมันก็มีทางลงอีก
เราจะลงตามน้ำไปด้วยเพราะน้ำมันไหลลง
ก็ไปเจอโถงที่สามที่จะเข้าเช้านี้ครับ
นี่แหละค่ะคือเสียงรองผบตรที่อธิบายให้ฟังนะคะว่าไปเจออะไรบ้าง
ทีนี้สภาพอากาศช่วงเช้าคุณผู้ชม
ถือว่าอากาศค่อนข้างเป็นใจเลยนะคะเพราะว่าท้องฟ้าเปิด
แล้วก็เราก็มีการรายงานสภาพอากาศเมื่อช่วงเช้ากันทุกชั่วโมงเลย

ดังนั้นเฮลิคอปเตอร์ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ขึ้นบินได้
ก็มีการลำเลียงอุปกรณ์ค้นหา
แล้วก็เจ้าหน้าที่ขึ้นไปบินยังปล่องที่สำรวจเมื่อวาน

เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าเราได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวอีกครั้งหนึ่ง
เกาะติดอยู่เรื่องของการดูช่องปล่องโพง
เดี๋ยวเราสอบถามความคืบหน้ากันนะคะ

ถ้าดูในจอเล็กด้านซ้ายมือของจอ
ก็เป็นบรรยากาศสดไม่มีฝนตกนะครับตอนนี้นะครับ